คุณผู้ชมครับการทำงานของชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองแต่ละครั้งนะครับ
จากจะมีทีมเจ้าพนักงานปกครองซึ่งมีความชำนาญด้านกฎหมายแต่ละด้านแล้วนะครับ
ก็ยังมีทางด้านของสมาชิกกองอาสามรักษาดินแดนที่เข้าไปสนับสนุนเป็นกำลังหลักครับ
ทำให้การปฏิบัติการแต่ละครั้งนั้นประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ติดตามได้จากบรรยายงานของคุณนิ่มนวลสุพรรณยศครับ
ทำได้ด้วยหัวใจด้วยเกียรติอส พวกข้าอส ขอตั้ง
จนสิ้นใจ
เพื่อเพชรชน นักรบประชาชนไทย
พื้นธงไทยลมห่มกาย ฉันหยุดรับใช้แผ่นดิน
ไม่น้อยใจเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราได้ทำได้ทำออกไปก็คือ
มันออกมาจากใจของเราค่ะที่จะดูแลปกป้องประเทศชาติดูแลประชาชน
ให้ รู้จัก ทางสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนให้มากขึ้นนะครับ
จะช่วยเหลือประชาชนให้มากกว่านี้นะครับ
เพื่อจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าประชาชนจะไม่ลืมพวกเรา
กำลังพลทุกคนได้รับการฝึกอย่างเข้มข้น
ในหลักสูตรทางยุทธวิธีที่เป็นสากล
และมีการทบทวนความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพของกองกำลังอยู่เสมอ
ยุทธวิธีที่เราฝึกเนี่ยจะเป็นยุทธวิธีในเรื่องของการตรวจค้นจับกลุ่มหลักเป็นเป็นหลักนะครับ
ก็จะเป็นการฝึกในเรื่องของการ ใช้เครื่องพัฒนาการ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางกุญแจมือ
การควบคุมตัวคนร้ายนะครับ
การใช้อาวุธปืนเบื้องต้นนะครับ
เพราะว่าสมาชิกสเราเนี่ยเวลาออกปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
เราก็จะใช้อาวุธปืนปืนพกเป็นหลัก
จะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของอาวุธปืนนะครับ
รวมถึงในเรื่องของการ ป้องกันตัวนะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกเหล่านี้ยุทธวิธีเหล่านี้ที่ที่สมาชิกอสเนี่ย
เราจะต้องมีทักษะมีความชำนาญในในด้านพวกนี้ครับ
หลังจากที่ได้มีการฝึกทบทวนยุทธวิธีต่างๆไปแล้วในภาคกลางวันนะคะ
หลังจากนี้ค่ะสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน
จะเป็นกำลังสนับสนุนให้กับชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง

ซึ่งขณะนี้นะคะภารกิจยังเป็นความลับค่ะ

หลังจากที่เดินทางไปถึงเป้าหมายแล้วค่ะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเนี่ย
ประกอบไปด้วยหลายภาคส่วนนะครับ
เช่นทางฝ่ายเจ้าพนักงานฝ่ายปกครอง

แต่ถ้าต้องใช้กำลังกันจริงนะฮะ
หรือมีการต่อสู้กันจริงเนี่ยนะครับ

รวมถึงการเป็นชุดคอมโมโดนะฮะ
ชุดจู่โจมที่จะเข้าถึงพื้นที่ก่อนนะครับ

เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ

เข้าสู่วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้า

เป้าหมายอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ทุกคนปฏิบัติตามแผนการที่วางไว้

คือการตรวจค้นหาสิ่งผิดกฎหมาย

คัดกรองนักท่องเที่ยวที่เป็นเด็กและเยาวชน

ควบคุมตัวผู้กระทำความผิดตามยุทธวิธี
นอกจากนี้ยังดูแลเข้ม
ด้านมาตรการรักษาความปลอดภัยด้วย

นะครับแล้วก็การทุ่มเทในการปฏิบัติหน้าที่

ร่วมกับทางฝ่ายตำรวจหรือว่าทางฝ่ายทหาร
ก็ถือได้ว่าสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน

นะครับแล้วก็เสียสละในการปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ในการทำงานนั้น
ก็คงจะทำงานที่จะ

เพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพ
ของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนครับ

ของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน

นิ่มนวลสุพรรณยศ ข่าวไทยรัฐทีวี